ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับค่าโทรศัพท์มือถือกันหน่อยนะคะ
เพราะว่านุ่มชาวจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาไปร้องตำรวจบอกว่า

ลูกสาวเนี่ยไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะอยู่ฟิลิปปินส์ทำงาน
แต่ปรากฏว่ามีบินเรียกเก็บค่าโทรศัพท์สองเบอร์ด้วยกัน
แล้วมูลค่ากว่าสี่แสนบาท
ทั้งลูกสาวทั้งตัวเองยืนยันว่าไม่รู้จักสองเบอร์นี้
แต่ทำไมถึงถูกส่งมาที่บ้านได้ค่ะ
นายประสงค์อยู่ไพรวัยห้าสิบเจ็ดปี
ชาวตำบลนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
นำเอกสารหลักฐานเดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกนรงนาคทั่ง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนิคมคำสร้อย
โดยอยากที่จะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารให้หน่อย
ในกรณีที่ลูกสาวซึ่งก็คือนางสาวจงจิตอยู่ไพร
ที่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์
ได้รับใบเสร็จเรียกเก็บค่าโทรศัพท์มือถือจากบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ

บอกว่าให้ไปชำระเงินค่าโทรศัพท์มือถือสองเลขหมาย
โดยแจ้งบอกว่าค้างชำระค่าบริการอยู่ สี่แสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท
โดยเป็นบินเรียกเก็บเงินค่าใช้จ่ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ซึ่งสองเลขหมายนี้ถามลูกแล้ว
ทั้งตัวพ่อเองตัวลูกเองบอกไม่เคยรู้จักสองเบอร์นี้เลย
ก่อนหน้านี้ตัวคุณพ่อเนี่ยเดินทางไปติดต่อที่ศูนย์บริการค่ายมือถือที่ส่งบินมานะคะ
สาขามุกดาหารโดยอยากจะให้พนักงานตรวจเช็คตัวเลขให้หน่อย
เพราะว่าสองเบอร์นี้ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยใช้
พนักงานก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้แล้วก็ให้กลับบ้าน
แต่กลายเป็นว่าเรื่องก็เงียบหายไปจนลูกสาวไปทำงานที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
พอต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านไปกว่าหนึ่งปีแล้วนะคะ
มีหมายสารส่งไปที่นางสาวจงจิต
บอกให้นางสาวจงจิตไปขึ้นศาลที่จังหวัดมุกดาหาร
ในคดีค้างชำระค่าโทรศัพท์
พร้อมดอกเบี้ยในวันที่ ห้า กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดยคุณพ่อบอกว่าในวันที่ สอง กันยายนหรือว่าวันพรุ่งนี้จะเดินทางเข้าชี้แจงกับเจ้าหน้าที่กสทช.ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
ตำรวจเอกนรงบอกเลยนะคะว่าตรวจสอบเอกสารและบินค่าโทรศัพท์มือถือทั้งสองหมายเลขแล้ว

เช่นการคิดเงินค่าโทรทุกสองวินาที
ก็เชื่อว่าศาลน่าจะให้ความยุติธรรมได้
คือคุณพ่อบอกว่าตอนที่บินมาเนี่ยเขาบอกว่า
เป็นการโทรทางไกลด้วยโทรต่างประเทศด้วย
แล้วตอนที่ระบุเรื่องของข้อมูลวันเวลาในการใช้
ลูกสาวก็อยู่ฟิลิปปินส์ ค่ะ ครึ่งล้านนะเกือบห้าแสนนะ โอ้โห ใช่ค่ะ